ผู้ชมครับมันมีกรณีที่เกิดขึ้นกับครูสาวคนหนึ่งนะฮะ
เธอได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเกี่ยวกับเรื่องราวของเธอนะฮะ
บอกว่าได้ไปเจอกับแฟนนุ่มแล้วก็คบหาดูใจกันถึงขั้นเตรียมงานแต่งงาน
อืมใช่ นะทุกอย่างนี่เตรียมเอาไว้เรียบร้อย
แฟนเก่าที่เขาบอกเขาเลิกกันไปแล้วนี่ฮะเธอบอกเธอมีหลักฐานหมดนะครับ
ก็เลยอยากจะเรียกร้องความเสียหายต่าง
โดยเฉพาะเงินค่าใช้จ่ายในการจัดงานแต่งงานที่เตรียมเอาไว้
แล้วก็เรียกศักดิ์ศรีของเธอคืนด้วย
ครูสาวคนนี้อยู่ที่จันทบุรีนะฮะ
ที่ตะบนสนามชัยอำเภอนายายอาม
คุณครูน้ำอายุยี่สิบเจ็ดปี
ครูน้ำบอกว่าได้เจอกับแฟนนุ่มคนนี้

ได้สองเดือนแล้วก็ตัดสินใจคบหากัน
แล้วจะแต่งงานกันนะ
ฝ่ายชายเองก็เคยมีแฟนอยู่แล้ว
เธอบอกเธอก็ทราบนะฮะแต่ว่าตอนหลังเนี่ย
เขาบอกเขาเลิกแล้วนะ
หลังจากเลิกกันก็คบกับเธอ
แล้วมันก็มีเรื่องราวเริ่มตั้งแต่เจ็ดพฤศจิกายน
ฝ่ายชายตัดสินใจตอนนั้นมาจบความสัมพันธ์กับเธอ

ดูแลเธอไม่ไหวทั้งเรื่องที่เธอป่วยซึมเศร้า
หรือว่าเรื่องการเงินอะไรต่างนานา
อยากจะให้เธอเจอคนที่ดีกว่านี้
พฤศจิกายนครูน้ำบอกก็ตัดสินใจไปเอาจักรยานยนต์คืนจากฝ่ายชาย

ฝ่ายชายบล็อกการติดต่อทุกอย่าง
แล้วในเดือนพฤศจิกายนนี่แหละ
ก็ไปเห็นฝ่ายชายไปถ่ายพรีเวดดิ้งกับแฟนเก่า
นี่ฮะแล้วก็ไปจดทะเบียนสมรสกับแฟนเก่าด้วย
เธอบอกเธอไปรู้เมื่อเขาไปจดทะเบียนสมรสเนี่ย

ครูน้ำบอกว่าก่อนหน้านี้เธอไม่ทราบมาก่อน
ว่ามีการทำกับผู้หญิงแบบนี้มาแล้วหลายคน
ตอนที่มาคบหาอยู่กับเธอเนี่ย
มักจะเล่าเรื่องอดีตที่ผ่านมาให้ฟังว่า
ทำไมถึงเลิกกับผู้หญิงคนก่อนแบบนั้นแบบนี้

ลองฟังเธอนะฮะ ส่วนเรื่องของแฟนเก่าคนที่ณปัจจุบันเนี้ยเขาจดทะเบียนสมรสกันอะก็คือหลังจากนั้นคือแฟนเก่าเขา

ที่โทรมาก็เปิดลำโพงเขาก็แฟนเก่าเขาเป็นคนพูดคำว่าพี่จะ ผู้หญิงไปเรื่อยๆแล้วอันเนี้ยแฟนเก่าเขาเป็นคนพูดเองเลยจริง ๆ ค่ะ พอ ตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เหมือนแบบเขาก็ไปคบซ้อนอีกคนนึงซึ่งที่เราไม่รู้ว่า คนนั้นเป็นใคร
แต่พอมาสืบรู้ก็คือว่าเป็นเป็นแฟนเก่าของเขาอืมแล้วทางเราเนี่ยก็คิดว่าจะแต่งงานกับเขา
ตกลงกันแล้วไปซื้อชุดซื้ออะไรชุดเนี่ยไม่ได้เช่าซื้อเลยแล้วก็ พร้อมที่จะแต่งสถานที่ เอ่อออแกไน
อะไรเงี้ยอืมก็เตรียมพร้อมหมดแล้ว ที่จะดำเนินการงานแต่ง อ่าอยู่ๆก็ หายไป
อ่าคือทางครูฝ่ายชายที่เป็นอดีตแฟนของครูน้ำเนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงบ้างนะฮะ
รับไม่ได้กับทัศนคติในการอยู่ด้วยกันก็เลยต้องขอแยกทางออกมานี่นะฮะ
นี่การโพสต์เฟซบุ๊คของเขานะเออเขาบอกว่าที่ผ่านมาฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นคนเดินหน้าเข้าหาเขาเอง
นัดออกไปเจอนะร้านสะดวกซื้อบ้างทิ้งท้ายไว้แบบนี้ด้วยว่า
ขอให้หยุดพูดถึงเขาในทางที่ไม่ดีขอให้ใช้ชีวิตปกติ
เห็นเหมือนวันนี้เขาได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ใช่
โดยทางครูน้ำแล้วก็คุณพ่อเนี่ยทางครอบครัวฝั่งครูน้ำเนี่ย
เดิมเนี่ยบอกขอเรียกค่าเสียหายในการเตรียมจัดงานแต่งทั้งหมดเนี่ย
หมื่นบาท แต่ครูหนุ่มคนนี้เขาบอก ใช่
ทำไมเขาต้องจ่ายด้วย อืมเขาบอกว่าเขาต้องจ่ายเรื่องอะไรล่ะ
ทำไมถึงต้องจ่ายนะแล้วทีนี้เนี่ยแหละค่ะ
คือทางครูน้ำเนี่ยก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องของการค่าจัดงาน
เอาจริงนี่เป็นแค่ครึ่งหนึ่ง เขาบอกว่าเขาเรียกแค่ครึ่งหนึ่ง อืม
ให้มาช่วยรับผิดชอบส่วนนี้แต่อย่างว่าคือทางครูฝั่งผู้ชายเนี่ย
เขาก็ปฏิเสธว่าเขาไม่อยากจ่ายสุดท้ายนะคะกลายเป็นว่า
ฝั่งครูน้ำเนี่ยก็บอกนะในรายการ คือเปลี่ยนใจจะเรียกค่าเสียหายทุกอย่างครับ
ขั้นต่ำคราวนี้คือสองแสนบาท เพราะอะไรเพราะจะเรียกในเรื่องต่างทั้งหมด
รวมไปถึงเรื่องของหมินประมาทด้วยที่ไปเขียนโพสต์เฟซบุ๊กนั่นแหละ
ที่บอกว่าความสัมพันธ์นี้เป็น one night stand แล้วเรื่องเบี้ยวงานแต่ง
เรื่องค่าใช้จ่ายทุกอย่าง อ่า ครูน้ำบอกเดิมเรียกสี่หมื่นก็เห็นใจ
นึกว่าเออก็คงจะไม่ค่อยมีเงินอะไรก็จะแยกกันไปก็แยกกันด้วยดี
สุดท้ายแยกไปได้ไม่กี่วันกลับไปหาแฟนเก่าจดทะเบียนสมรส ค่ะ
แล้วมากล่าวว่าหาเธอว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็เลย จะเรียกทุกสิ่งทุกอย่างเลย ใช่ อืม
ก็เดี๋ยวรอรอดูทางฝ่ายชายเขาจะว่ายังไงต่อนะฮะ